นี่มูลค่าห้าร้อยบาทเตรียมรับไปใช้จ่ายเลยนะฮะ

คำถามวันนี้ไม่ยากค่ะอะไรเกี่ยวกับชื่อจำไว้ให้ดี

ไม่ได้ คุณอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับตัวนี้ สืบสกุลได้ไหม
เอาเหรอ เอาเหรอตัวอะไรเนี่ย ใบ้แค่นี้
เดี๋ยวรอฟังค่ะติดตามกันให้ดีนะ

พูดถึงที่เมืองย่าโมโคราชเนี่ยวังน้ำเขียวโอ้โห

ผานี้คนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
แต่ว่าสวยมากจริงๆผานางดำค่ะ
โหถ้าดิฉันฟังเพลงดูภาพแล้วซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่น

นี่คือผานางดำคุณผู้ชม
อยู่ในผืนป่าสแก่ราช
พื้นที่ตรงนี้ห้าหมื่นกว่าไร่
กินพื้นที่สองอำเภอของวังน้ำเขียวกับปักทงชัยนะคะ
มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติสูงมาก
อยู่ในพื้นที่บ้านห้วยน้ำเข็มค่ะที่อำเภอวังน้ำเขียว
ผานี้คนไม่ค่อยรู้จักเหมือนผาเก็บตะวันผารักสลัดใดนะ

ดูวิวสิคะปกคลุมด้วยแมกไม้ต้นไม้ขนาดใหญ่แบบนี้
แล้วยิ่งหน้าฝนนะคุณหลังฝนตกนะกลิ่นฝนมันสดชื่นใช่ไหม
มีทะเลหมอกช่วงฤดูฝนได้ไปสัมผัสกัน
หลังฝนตกนี่อากาศเย็นเป็นพิเศษอยากชวนไปเที่ยวกันนะคะ
ยังอยู่ที่วังน้ำเขียวเข้าป่าเข้าดงก็ต้องเจอเจ้ากระทิงนะฮะ
ไปดูเจ้ากระทิงป่าแสนรู้ที่นักท่องเที่ยวเขาถ่ายไว้ได้คุณ
โอ้โห มาใกล้ขนาดนี้ตัวเริ่มเทิ่มเลยคุณ ตัว ใหญ่อะ
โอ้โหตัวดำเมี่ยมเลยนะ กล้ามเขาใหญ่ไหมคุณ ใช่
ใหญ่มากคุณเนี่ยเป็นคุณจะกล้าเข้าไปถ่ายใกล้ขนาดนี้
ที่วังน้ำเขียวจุดชมกระทิงแล้วก็เจ้าทองดีคุณ
เจ้าทองดีมันเป็นกระทิงเชื่องที่มักจะมาอวดโฉมอวดโฉมแบบนี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้คุณมันกระเพลกกระเพลกอะอืม
มันเดินกระเพกกระเพกเหมือนบาดเจ็บที่ขาหลังฮะ
เดินได้สิบ ยี่สิบเก้าก็ต้องหยุดนี่แล้วก็เอาเขาไปถูถูต้นไผ่หน่อยนะฮะ
คาดว่าน่าจะบาดเจ็บจากการต่อสู้กับจ่าฝูงเพื่อแย่งตัวเมียนะครับหรือไม่แม่
เจ้าทองดีเอ้ยเจ้าตัวใหญ่ไปหรือเปล่า
น้ำหนักตัวเยอะเกินไปหรือเปล่า
เจ้าทองดีตอนนี้อายุเก้าขวบนะฮะตาด้านขวาเนี่ยบอด
เนื่องจากถูกงูเห่าพ่นพิษใส่คุณ ใช่
พ่นพิษใส่ขณะที่เขาเดินหากินนะครับ
ส่วนตัวของเขาหนักประมาณหนึ่งตันคุณพันกิโล
โอ้โหเท่ากับผมเนี่ยสิบคนกว่า
ถึงจะเท่าเจ้าทองดีนะฮะ
ทีนี้พอชาวบ้านเห็นก็บอกว่าอยากให้สัตวแพทย์ตรวจสอบ
แล้วก็รักษาอาการของเจ้ากระทิงป่าทองดีตัวนี้หน่อย
เพราะนี่เขากระเพกเดินไม่ค่อยไหวแล้วนะฮะ
อายุยังน้อยอยู่นะเก้าขวบเอง ใช่แล้วก็น้ำหนักตัวด้วยเนาะ
ได้ดูเจ้าทองดีไปแล้วได้เที่ยวไปแล้ว
พาไปกินกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ทำหรอยร้านทำหรอย คุณแล้วร้านนี้นะเขาแบบเชี่ยวชาญอาหารสามภาค ทำหรอย
คือบอกว่าภาคเหนืออาจจะไม่ถนัดแต่ภาคอื่นดิฉันฟาดเรียบค่ะ
ดูสิเมนูแต่ละเมนูอันนี้คืออะไรรู้ไหมคั่วกลิ้งห่อไข่ค่ะ

แต่เนี่ยเป็นคั่วกลิ้งห่อไข่ให้ฟิลเหมือนกับไข่ยัดไส้ยังไงก็ไม่รู้
มีห่อหมกมะพร้าวอ่อนใบเหลียงแกงเหลืองไหลบัวกุ้งปลา
กระพงสามรสกุ้งแช่น้ำปลา
เหล่าเมนูหายากต่างนักชิมต้องมาที่ร้านนี้แล้วก็สั่งกลับบ้านค่ะ
อย่างที่บอกว่าเขาเน้นอาหารสามภาคอีสานกลางใต้

ใครชอบพวกซีฟู้ดนะคุณมาได้เลย
ลวกจิ้มทอดมันปลากลายส้มตำ
แล้วก็มีดนตรีมีเพลงเพราะให้ฟังด้วย
ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะคะ
เผื่อใครสนใจใครจะไปเนี่ยลืมบอกเลย
ร้านอยู่ที่ปฐุมธานีนะคุณผู้ชม
เป็นบรรยากาศนั่งชิวแห่งเดียวในอำเภอหนองเสือนะคะ
โทรไปได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง แปด สอง หก หก หนึ่ง นะคะ
โอ้โหน่ากินทุกเมนูจริงนะฮะ

ว่าเจ้าตัวนี้ชื่ออะไร

พาไปดูเลยค่ะเจ้าตัวนี้นอน
นอนตัวเงินตัวทองตัวนี้
จะน่ารักหรือว่าบางคนบอกอุ๊ยน่ากลัว
คุณเห็นสีมาแล้วดิฉันนึกถึงเห็ดหอม
นี่มันสีดำแบบนี้ออกแบบมีเหลือง
ซึ่งน้องเขาก็ชื่อเห็ดหอมจริงเขาใส่สร้อยด้วยเหรอคะ
นั่นน่ะอันนั้นผ้าสามสีค่ะคุณผู้ชม
ตัวเงินตัวทองหรือว่าเจ้าเห็ดหอมตัวนี้

ซึ่งทางด้านเจ้าของร้านปองปลาแปลกเนี่ย
คุณพี่วัชรพันธ์โชธประดิษฐ์เลี้ยงเอาไว้
อยู่ที่ราชบุรีค่ะโอ้โหคือมีคนนะมาขอดูน้องเห็ดหอม
ดูสิเวลาเอามาอยู่บนฝ่ามือนี่มันเต็มมือนะเนี่ย
เป็นลูกตัวจิ๋วแบบนี้เนี่ยนะคะคือผิวของน้องเห็ดหอม
พอซูมเข้าไปตรงลายนั่นดอกที่มันเป็นสีทอง
คือเขาบอกว่ามีตัวเลขคล้ายกับตัวเลขไทยตัวเลขอาราบิก
ลองจินตนาการดูสิคุณผู้ชมที่คอที่คอ
ที่คอเนี่ยเขาบอกว่ามีเลขคนที่เขาเห็นนะเขาบอกว่าเหมือนเลขเก้า
ตรงคอนะมองตรงไหนส่วนด้านหลังเนี่ยด้านหลังบอกว่าเหมือนอะไรอะแปด สาม
แล้วก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด ส่วนเอวเอวมีเลข
ดหนึ่งศูนย์ เอาโคนหางโอ๊ยตายละโคนหางนะ มีเลขโอ้โห
เก้าสองหก อัน นี้เหมือนไหม เหมือนแปดสามห้าไหมเมื่อกี้ คุณมีทั้งตัวเลยอุ้ยนี่แต่เลข นี้เห็นชัดเลย
ผมซื้อทันไหมเนี่ย เดี๋ยวสลากจะออกแล้วผมไปซื้อทันไหม? คุณ
รีบไปหาที่แผงค่ะแผงไหนยังมีอยู่
เผื่อเอามาบอกไว้ก่อนบ่ายสองโมงจะออกรางวัลสลากใช่ไหม
เผื่อจะเอาเลขจากเนื้อตัวของน้องเห็ดหอมเนี่ย
ไปซื้อแล้วก็รวยกันนะคะ
มาถึงคำถามแหละฮะว่าน้องที่ให้โชคให้ลาบตัวนี้
ที่มีลายตัวเลขเต็มตัวเนี่ยชื่อน้องอะไรเห็ดอะไรนะคุณ
เห็ดเหม็น เออไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดเหม็นตรงข้ามกับเหม็นเห็ดอะไร
เอาเห็ดอะไรตอบเข้ามาค่ะคุณผู้ชม

เออนะฮะน้องเห็ดอะไรนะ

นี่เลยรางวัลเซ็นทรัลได้ gift card มูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะ
ฉลองเซ็นทรัลครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ